ดูกันแล้วก็เตรียมปากกากับกระดาษเอาไว้ใกล้ตัว

นึกถึง เลขปั๊บเออจดละ เพราะอะไร วันนี้บันเทิงกาละเลขมาอีกแล้ว
เชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยนะน่าจะมีเลขที่ชอบในใจ

มีค่ะอย่างเลข๑๓เนี่ยหลายคนเชื่อว่าเฮ้ยมันไม่เหมาะ

คือเลขนำโชคของเขานะว่าไป
นำโชคมาให้ยังไงเดี๋ยวเราเล่าให้ฟังค่ะ
ถือเลิกงามยามดีเปลี่ยน
ทะเบียนรถจากป้ายแดงเป็นป้ายขาว
คุณผู้ชมดูป้ายข่าวนะขึ้นมาแล้ว

เป็นเลขมงคลแล้วก็จะนำโชคมาให้ตัวเอง

เลขวันเดือนปีเกิดเนี่ยรวมกันแล้วเขาได้หนึ่งสามเธอ
ป้ายทะเบียนรถก็จะเป็นเลขนี้นะคะและรถป้ายทะเบียนนี้นี่แหละคุณผู้ชมค่ะ
ที่พลิกชีวิตทำให้เจ้าตัวลืมตาอ้าปากมีกินมีใช้อย่างทุกวันนี้นะคะ
เพราะรถคันนั้นเนี่ยเป็นรถที่เจ้าตัวใช้ในการถ่ายทำรายการสับปะเหร่อเจอผีไง ใช่คนดูติดตามเยอะแยะมากมายเดี๋ยวเราลองให้พี่เอ๋เนี่ยเล่าเหตุการณ์นี้ให้เราฟังดีกว่าค่ะ รายการดังอยู่นะ เลขนี้เป็นเลขประจำตัวผมเลยนะบอกเลย

ไปต่อกับลูกทุ่งสาวดอกแคร์ท็อปไลน์
บอกแล้วว่าโอ้โหวงการมูเนี่ยเข้าแล้วมันออกยากคุณผู้ชมค่ะ
เพราะเข้าไปแล้วมันมีแต่ความปัง
แล้วจะไม่ให้เดินสายมูเตลูได้ยังไง

ดอกแคร์บอกว่าถ้ามีเวลาว่างเมื่อไหร่นะ
หรือว่าเวลาไปแสดงคอนเสิร์ตที่ไหนเนี่ย

ไหว้พระเอาเลิกเอาชัยก่อนเลย
นี่ล่าสุดค่ะเจ้าตัวเดินทางไปไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ภายในวัดถ้ำคมสวัสดิ์จังหวัดลบบุรี

รวมไปถึงรูปแกะสลักในถ้ำค่ะ
คือหลายคนเขาเชื่อนะว่าลูกแกะสลักในถ้ำเนี่ย

หรือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองดูแลถ้ำแห่งนี้

พอไหว้เสร็จก็จะทำการอะไรคะ
ขูดเอานิ้วนวดถูอ่า
เพื่อหาตัวเลขอย่างที่เชอรี่บอกเลย
ซึ่งสาวดอกแคร์เธอก็เห็นเลขเหมือนกัน

ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ดอกแคร์เฉลยดีกว่าว่าเธอเห็นเป็นเลขอะไร

แต่เจ็ดห้าคือมีความรู้สึกส่วนตัวว่ามันชัด

พี่แจ๊คเห็นเป็นอะไร?

ไม่เป็น๓๘มันมียึดยักษ์

เขาบอกสามคนยนต์ตามช่อง

ดอกแคร์เขาก็บอกให้ดูเอง
แล้วก็น่าจะมีเลขสามอย่างที่ภาพปรากฏนะคุณผู้ชม

นี่ก็บอกเลยนะว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่ทำบุญบ่อยมากค่ะมีเวลาว่างเมื่อไหร่ก็จะเดินทางไป
พระเสริมดวงเพื่อความปังปุริเยในชีวิตล่าสุดเจ้าตัวเดินทางไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ที่วัดดอนขนากจังหวัดนครปฐมวัดนี้ก็ดัง รวมไปถึงกราบไหว้พ่อปู่พญานาคด้วย
ซึ่งน้องเนี่ยบอกว่าการมาในครั้งนี้เนี่ยเป็นการมาครั้งแรกเลยตั้งใจมาไหว้ขอพรท่าน
ตามความเชื่อที่ว่าตัวเองเนี่ยเป็นลูกเป็นหลานพญานาคค่ะคุณผู้ชมค่ะ
วัดนี้เขาขึ้นชื่อในเรื่องขององค์พญานาคนะคุณผู้ชมนะเขาก็เลยมีเนี่ยค่ะ
ดิษฐานองค์พญานาคใหญ่โตแบบนี้คุณผู้ชม เออแต่ว่าอันนี้ไม่มีตัวเลข
มีแต่เรื่องบุญมาฝากคุณผู้ชมแต่เท่านี้พี่แจ๊คเนี่ยจดไปแล้วสองหน้ากัน
แต่เอาจริงไม่ใช่ว่าดูแต่ข่าวมีตัวเลขนะคุณผู้ชมบางข่าวเนี่ยเราก็บอกพิกัดให้คุณไปทำบุญได้
ไปทำบุญกัน ไปเสริมการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่นั้นๆด้วย ค่ะ
สวยอีก ชมตัวเองอะโอ้ วันนี้สวยเป็นพิเศษเลยนะเนี่ย